ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของเหตุลักขโมยกันหน่อย
ในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ในวัดแห่งหนึ่งคนร้ายเขาเข้าไปขโมยของ

และตู้ที่เก็บเกี่ยวกับวัตถุมงคลต่าง
แต่ในขณะที่เขาเข้าไปก่อเหตุ
เขาพาลูกอายุสามขวบไปด้วยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพ

ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเป็นผู้ชายนะคะ
เดินทางมากับลูกชายอายุสามขวบ
เข้ามางัดตู้บริจาคเงินที่ตั้งอยู่หน้า
พระบูชาภายในกุฏิพระครูขันตยาพรเจ้าคณะอำเภอ

แล้วลูกก็เดินไปเดินมาในขณะที่พ่อเนี่ย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจหลังจากที่รับแจ้งก็ไปสืบสวน
จนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายประภาสชาตรีอายุ สามสิบสอง ปีนำกำลังไปจับกุมไว้ได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งพร้อมของกลางเป็นเหรียญ
กาลที่เก้า สามเหรียญที่งัดไปจากตู้เก็บวัตถุมงคลของวัดและธนบัตรของประเทศมาเลเซียจำนวน
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงนะคะ
และที่ทำไปเพราะตัวเองตกงาน

โดยเงินที่ได้เอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งซื้อยาบ้ามาเสพค่ะ
พระครูขันตยาพรบอกว่าผู้ต้องหา
เข้ามาขอข้าวขอน้ำกินที่วัดบ่อยครั้งหลังก่อน
จะมาก่อเหตุ โดยได้ให้ข้าวสารไปถุงหนึ่ง พร้อมให้เงินลูกชายสามขวบไปด้วย เพราะว่าเอ็นดู แต่ไม่คิดว่านายประภาสจะย้อนมาขโมยเอาเงินในหีบบริจาค
ซึ่งทางวัดเก็บไว้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ

พ้นโทษในคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่ยาลาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้เคยถูกจับกลุ่มในข้อหาเสพยาแล้วขับด้วยค่ะ